คุณผู้ชมฮะในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุม
เขาก็จับตามองในวันชี้ชะตานายกรัฐมนตรีวันนี้เหมือนกันนะครับ
เขามีการนัดหมายรวมตัวกันนะฮะวันนี้สี่โมงเย็นที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าว
ซึ่งนี่แหละครับเป็นในส่วนของเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์
และการชุมนุมนะฮะก็มีการโพสต์ไว้ตั้งแต่ ยี่สิบ ชั่วโมงที่ผ่านมา
ก็คือสักประมาณบ่ายสามของเมื่อวานนี้นะครับ
ข้อความใจความในการโพสต์ก็บอกว่าในวันพรุ่งนี้

ถือเป็นอีกหนึ่งวันในหน้าประวัติศาสตร์ที่สำคัญ
ที่จะชี้ชะตาการเมืองไทยว่าจะเดินไปในทิศทางใด
เพราะว่าสารรัฐธรรมนูญจะทำการตัดสินคดีของประยุทธ์จันโอชา
เรื่องบ้านพักซึ่งหากมีความผิดจริงแล้วนั้น
จะทำให้ประยุทธ์สามารถหลุดออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
หากสารรัฐธรรมนูลเล็งเห็นว่าเป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูล
เนื่องจากขาดคุณสมบัติดังนั้นแล้ว
จึงขอเรียกระดมพี่น้องราศดรทั้งหลายออกมากัน
ณ ห้าแยกลาดพร้าวเวลา สิบหกนาฬิกา สองธันวาคมนี้ทุกคนเจอกัน
นี่คือในส่วนของเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ
ขณะที่ นายเพนกวินนายพระฤทธิชีวรักษ์
เมื่อวานก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กนะฮะสักประมาณห้าโมงเย็น
หลังจากทางเพจธรรมศาสตร์เขาโพสต์นะฮะ
โดยโพสต์บอกว่าวันพรุ่งนี้สี่โมงโปรดไปที่ห้าแยกลาดพร้าว
ถ้าสารรัฐธรรมนูลให้ประยุทธ์รอด เราจะไล่
แต่ถ้าสารรัฐธรรมนูลให้ประยุทธ์ออกเราจะฉลองชัย
แฮชแท็กม็อบสองธันวาไล่จันโอชาออกไป
นี่ก็เป็นการโพสต์ของเพนกวินนะครับ
ส่วนนายอานนท์นำพาแก่นำกลุ่มราศดร
โพสต์ข้อความสั้นเอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
บอกว่าผมมองโลกในแง่ดีคิดว่าน่าจะได้ไปฉลองมากกว่า
แล้วก็แฮชแท็กเจอกันแฮชแท็กม็อบสองธันวาเนี่ยนะครับ
ขณะที่นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ได้แสดงความคิดความเห็นโดยโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
ว่า สอง ธันวาหกสาม คดีบ้านพักทหาร ฟันธงบิ๊กตู่รอด
เพราะเข้าเงื่อนไขข้อยกเว้นรัฐธรรมนูล หกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วงเล็บ สาม
เพราะรับประโยชน์ธุรกิจการงานปกติ
สำหรับรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วงเล็บสามนั้นนะฮะ
ระบุว่าไม่รับเงินหรือประโยชน์ใดจากหน่วยราชการ
หน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจเป็นพิเศษ
เหนือไปจากที่หน่วยงานราชการหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจ
ปฏิบัติต่อบุคคลอื่นในธุรกิจการงานปกติ
นี่คือการโพสต์ของนักร้องอย่างนายศรีสุวรรณจัญญานะฮะ
ขณะที่บอกกรลายจุดนะครับนายสมบัติบุญงามอนง
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คเช่นเดียวกันนะครับระบุว่า
ประยุทธ์อยู่บ้านพักทหารฟรีแม้ไม่ได้เป็นทหารมาแล้วห้าปี
แต่ถ้าตามเวลานี้หกปีแล้วนะ
เพราะว่าผลเอกประยุทธ์เนี่ยเกษียณอายุราชการเนี่ย
ก็คือกันยายนปีห้าเจ็ด นะครับใช่ค่ะ
จริงถ้าจะอยู่บ้านพักหลวงได้ต้องอยู่ได้ไม่เกินอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
สักมีนาปีห้าแปดก็ต้องออกจากบ้านพักแล้ว

แต่ตอนนี้นะฮะอยู่มาก็หกปีนะครับถึงปีหกสามนี้นะฮะ

บ้านพักของเหล่าพบทบหลายคนที่อยู่ในค่ายทหาร

แต่มีการตั้งงบสร้างใหม่สำหรับทหารชั้นผู้ใหญ่โดยเฉพาะ
คำนวณเป็นค่าก่อสร้าง
และข้าวของเครื่องใช้ภายใน
ว่าใช้เงินไปเท่าไหร่แล้ว
ย่าที่สนามหน้าบ้านใครตัดให้นะครับ
ค่าสาธารณูปโภคส่วนกลางค่าเก็บขยะ
ค่าไฟทางเดินก่อนเข้าบ้านใครจ่าย
ขนาดผมอยู่คอนโดเท่ารูหนูปีหนึ่งผมจ่ายหมื่นกว่าบาท
เวลาล้างแอร์เติมน้ำยาแอร์เปลี่ยนหลอดไฟใครจ่าย
ถ้าสารรัฐธรรมนูลตัดสินว่าประยุทธ์ไม่ผิด
แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ค่าน้ำค่าไฟใครจ่าย
นี่คือความคิดเห็นของบกลายจุดนายสมบัติบุญงามอนงนะครับ
ส่วนทางด้านของนายสุวิทย์ทองประเสริฐอดีตพระพุทธอิสระ
ระบุว่าถามมาตอบไป สอง ธันวาคม สองพันห้า
มีคนถามว่าทำไมม็อบเปิดแอกถึงไม่ไปชุมนุมที่สารรัฐธรรมนูล
อย่างที่ประกาศไว้เหตุผลนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน
เข้าใจจิตใจของแก่นำม็อบง่ายก็คือกลัวติดคุก

หากโดนข้อหานี้ไม่ต้องมีหมายเรียกออกหมายจับได้ทันที
บวกกับข้อหาเก่าน่าจะได้ไม่คุ้มเสีย
ด้วยเหตุผลนี้แกนนำม็อบปลดแอบจึงไม่กล้าเสี่ยง
จึงเป็นที่มาต้องเปลี่ยนแผนดังที่เห็นลงชื่อพุทธอิสระ
นี่ก็ความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลของแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายนะฮะ